ตอนนี้คนก็ไปดูสวเหมือนกัน
ใช่ค่ะนอกจากตอนนี้สวเป็นที่น่าจับตามอง
ใช่เพราะไหนจะเรื่องโหวตนายกสองร้อยห้าสิบสว.
ซึ่งก็มีคนที่ออกบอกจุดยืนชัดเจนแน่นอนว่าล้านเปอร์เซ็นต์
ยังไงก็ไม่โหวตให้ทีมพิธา
หนึ่งในนั้นคือสวกิตติศักดิ์
ยังจำชื่อเขาได้เนาะสวกิติศักดิ์รัตนวราหะ
ทีนี้มันมีประเด็นแทรกขึ้นมาว่าเอ้าทำไมอยู่ๆสวกิติศักดิ์รัตนวราหะ

มันเป็นกรณีก่อนหน้านี้ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเมือง
อันนี้ตำรวจเขาบอกชัดเจนนะคะว่าเอาการเมืองทิ้งไปก่อนนะ
อันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งคือถ้าจำกันได้มันจะมีกรณีที่ชายชุดดำ
บุกยึดวัดฮิรัญญารามหรือว่าวัดหลวงพ่อเงินบางคลาน

แล้วก็มีการบุกเข้าไปทำร้ายร่างกายพระสงฆ์คนงานของวัด
แล้วก็วัยยาวัชกรที่อยู่ในกุฏิจนบาดเจ็บกันไปหลายราย
ตั้งแต่หกเมษายนที่ผ่านมาแล้วอยู่อยู่ตำรวจก็หงายการ์ดบอกขอสารออกหมายจับ
สวกิติศักดิ์รัตนวราหะเพราะไปเจอความเชื่อมโยงเกี่ยวกับกลุ่มชายชุดดำนี้
แต่ว่าศาลยกคำร้องหมายจับบอกให้ออกหมายเรียกแทนนะคะ
ซึ่งสวกิติศักดิ์เองก็บอกว่ายินดีที่จะเข้าพบพนักงานสอบสวน
แล้วก็บอกเลยว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แก๊งนั้นเขายกพวกทะเลาะกันเองไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเขาเลย
เชื่อเลยว่าเนี่ยมันมีประเด็นเรื่องการเมืองอยู่เบื้องหลังก็เลยมาตกที่เขาแน่
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติต้องออกมาชี้แจงว่า
สำหรับเคสที่มีชายชุดดำบุกยึดวัดหิรัญญารามเนี่ย
มีการออกหมายจับผู้ก่อเหตุ ยี่สิบเอ็ด คน ซึ่งตำรวจตามจับได้หมดแล้ว
พอสักถามดูก็ปรากฏว่าอ้าวมันมีการซัดทอดไง
ว่ามีคนใช้ให้กลุ่มนี้เข้าไปก่อเหตุ
ตำรวจเขารวบรวมพยานหลักฐานจนมั่นใจแล้วถึงได้ไปขอสารจังหวัดพิจิตร
ออกหมายจับผู้สั่งการ
สารพิเคราะห์แล้วเพราะว่าผู้ที่ถูกขอหมายจับเนี่ยมีหลักฐานที่พักชัดเจน
ก็เลยเปลี่ยนให้ออกเป็นหมายเรียกมาพบเจ้าหน้าที่ในวันที่หนึ่งมิถุนายนแทน
ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าบิ๊กโจ๊กมั่นใจขนาดไหนมีหลักฐานอะไรเหรอถึงจะกล้าออกหมายจับสวเลยนะ
โจ๊กบอกว่าบอกไม่ได้เพราะว่าอยู่ในสำนวนแต่ยืนยันเลยว่าหลักฐานชัดเจนจริง
หมายเรียกครั้งแรกถ้าไม่มาจะออกหมายเรียกครั้งที่สอง
แต่อุ๊ยบิ๊กโจ๊กบอกว่าไม่ขอเรียกครั้งที่สองด้วยนะ
ถ้าหมายเรียกครั้งแรกไม่มาปุ๊บครั้งที่สองจะขอสารออกหมายจับเลย
แต่ว่าคุณกิติศักดิ์เขาบอกแล้วเขายินดีไปพบพนักงานสอบสวนนะคะ
เราก็เลยถามว่าเอาแต่สวกิติศักดิ์บอกว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้รู้เรื่องด้วยเลย
นี่มีประเด็นการเมืองเบื้องหลังหรือเปล่ารับใบสั่งใครยังไงมาหรือเปล่า
โจ๊กก็บอกว่าไม่เกี่ยวข้องกับการเมือง
เพราะว่าคดีนี้มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่เมษายนแล้ว
ลองฟังเสียงบิ๊กโจ๊กแล้วก็สวเกียรติศักดิ์กันหน่อยนะคะ ตราบใดก็ตามที่ พนักงานสอบสวนยังไม่ได้สั่งฟ้องนะครับนะหรือว่าศาลยังไม่พิพากษาถึงที่สุดถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับแต่ตำรวจก็ต้องทำไปตามพยานหลักฐานนะครับเพราะต้นทางมันคือตำรวจในคดีนี้ก็พยายามทำอย่างตรงไปตรงมาและเร่งรัดให้เป็นธรรมนะครับนะแต่ส่วนนอกจากนี้นะครับ
ผมก็จะกลับเรียน ท่านเจ้าคณะ นะครับท่านเจ้าคณะ ซึ่งท่านอยู่ที่กรุงเทพนะครับ
เพื่อให้ท่านเนี่ย ได้มีคำสั่งนะครับเพราะว่าในเรื่องของ การ ดูทรัพย์สินต่างนะครับ
เป็นเรื่องของทางทางวัดนะครับแต่ว่าต้องมีกรรมการกลางนะครับ

วัดบางคลานเนี่ย สวกิติศักดิ์ได้รับการร้องเรียนจากประชาชนมาตั้งแต่ปี หกหนึ่ง นะครับ
จะเรียกว่าผู้มีอิทธิพลแล้วกันนะครับซึ่งเป็นนักสร้างพระขาย
ซึ่งสวยังไม่ทราบแล้วก็ยังไม่เห็นนะครับว่า
เป็น ใบเรียกในข้อหาใดนะครับ
ประเด็นใดไม่ได้ไปเข้าไปยุ่งเกี่ยวหรือเข้าไปในวัด

กับการที่ กล่าวอ้าง ในการที่มีชายชุดดำแต่อย่างใด อะก็เดี๋ยวรอดูหนึ่งมิถุนายนนะคะเพราะว่าสว.
ติศักดิ์บอกว่ายินดีให้ความร่วมมือเรียกมาก็พร้อมจะไปพบ ว่าอย่างนั้นเขาบอกไม่เกี่ยวกับการเมืองบิ๊กโจ๊กบอก อืม เขาว่าอย่างนั้น สดกว่าไทย